อาชีพกรีดยางนั้นเป็นหนึ่งในอาชีพ
ที่อยู่คู่กันกับชาวปากใต้มาเนิ่นนานนะครับคุณผู้ชม
ปัจจุบันนี้ก็จะมีคนรุ่นใหม่บางส่วนนั้น
เข้ามาสารต่อการทำอาชีพนี้

หนึ่งในคนรุ่นใหม่ต้องการจะพัฒนา
แล้วก็ยกระดับอาชีพของชาวสวนยางให้ดีขึ้นกว่าเดิม
โดยเฉพาะในยุคที่ราคายางพาราตกต่ำแบบนี้นะครับ
ใช้วิชาความรู้ที่ได้ด้านการปศุสัตว์นั้น

ในพื้นที่นั้นเลี้ยงแพะผสมผสานด้วยนะครับ
สามารถสร้างรายได้อย่างเป็นกรอบเป็นกรรม
ติดตามจากรายงานโดยคุณวัชรีดวงใสครับ
ผมจบทางด้านสัตวศาสตร์มาประมาณ สองสาม ปีแล้วครับ ครับ

ปีที่ผ่านมาอยู่ไม่ค่อยได้ครับ
ราคายางมันเริ่มตกต่ำลงเรื่อยๆ
จึงต้องหาอาชีพเสริมมาครับ
วีรพงษ์จริตงามชาวอำเภอทุ่งสงศ์
จังหวัดนครศรีธรรมราช อายุ ยี่สิบแปด ปี
ใช้วิชาความรู้ที่เรียนมาปรับใช้
ในยุคที่ราคายางวิกฤต
ด้วยการเลี้ยงแพะในสวนยาง
เพราะมูลแพะช่วยทำให้น้ำยางมีปริมาณมากขึ้นเกือบหนึ่งเท่าตัว
จากเดิมขายได้วันละ สามสิบ กิโลกรัม
หลังจากใส่มูลแพะน้ำยางเพิ่มขึ้น
ขายได้วันละ ห้าสิบ กิโลกรัม และออกสม่ำเสมอ
เมื่อแพะขยายพันธุ์ออกลูกออกหลาน
ก็สามารถปล่อยเลี้ยงไว้ในสวนประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
เพื่อกำจัดวัชพืช
แพะมันสามารถกิน ใหม่ พืชที่อยู่ภายใต้ร่มของพืชชนิดอื่นได้ครับ

จึงเหมาะที่จะนำมาเลี้ยงในสวนยางครับ

และน้ำยางก็ออกสม่ำเสมอด้วยครับ

นำความรู้ไปปรับใช้ในสวนยาง
หลังได้รับมรดกจากพ่อแม่ประมาณห้าไร่
เพราะต้องการให้ลูกชายวัยหนึ่งขวบ
และครอบครัวได้อยู่อย่างสบายไม่ลำบาก
หากกรีดยางอย่างเดียวรายได้คงไม่พอใช้
เมื่อหลายปีก่อนครอบครัวของวีรพงศ์
มีรายได้จากการกรีดยางเดือนละ สามหมื่น บาท
ต้องผ่อนรถเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
และใช้จ่ายภายในบ้านประมาณ เก้าพัน บาท
และมีเงินเหลือเก็บ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
จึงสามารถสร้างบ้านได้ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือน
แต่ตอนนี้รายได้จากการกรีดยางเหลือเพียงเดือนละ แปดพัน บาท

เพราะต้องซื้อนมให้ลูกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
ทำให้เงินติดลบถึง สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
รายได้หลักจึงมาจากการขายแพ้เฉลี่ยเดือนละ สองหมื่น บาท
การกรีดยางจึงกลายเป็นรายได้เสริม

ต่อไป เลยต้องตัดต้นยางทิ้งแล้ววางระบบเปลี่ยนเป็นระบบฟาร์มแพะเต็มรูปแบบครับ

แล้วเราจะทิ้งอาชีพกรีดยางไหมคะ ก็ก็
จะกรีดไปแต่คงจะไม่มากนะครับ
พออยู่ได้ครับ เดินดู
ขายแพ้ที่ตั้งใจจะทำเป็นอาชีพเสริม
กลับได้เม็ดเงินมากกว่าการกรีดยางที่เป็นอาชีพหลัก
จึงตัดสินใจโค่นยางพาราแปลงนี้ ปรับมาทำฟาร์มแพะเพื่อป้องกันตัวเอง หากราคายางพาราตกต่ำอีก จะได้ไม่ลำบากไปกว่าเดิม
อาชีพการกรีดยางเป็นอาชีพที่สืบทอดมาหลายชั่วรุ่นนะครับ
เราก็ไม่อยากจะละทิ้งอาชีพนี้ไป
อาชีพทำสวนยางถือเป็นวิถีอาชีพของคนภาคใต้มานานกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว
วีรพงศ์จึงไม่คิดที่จะเลิกทำอาชีพนี้
ประกอบกับมีวิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมา
จึงเป็นทางออกที่น่าจะช่วยให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้
โดยไม่ต้องเลิกอาชีพที่สารต่อมาจากพ่อแม่